จากเรื่องของงูมาดูเรื่องของลิงกันบ้างนะคะ
เป็นลิงที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ก็แต่ว่าเขาค่อนข้างน่าสงสาร
เพราะว่าเขาถูกสุนัขเจ้าถิ่นรุมกัด
ได้รับบาดเจ็บมีแผลไปทั้งตัวเลยนะคะ

แต่ว่าตัวเองจับไม่ได้ไม่มีความสามารถนะคะ
ก็เลยโทรไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับ
แต่ว่าตัวเองบอกว่าจะตามไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะ

กู้ชีพชนบุรีนำร่างของเจ้าลิงน้อย

ใกล้กับวัดป่าสันติภาพในอำเภอเมืองชนบุรี
สภาพเขาสะบักสบอมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ

ขนาดพยายามจะป้อนกล้วยให้กิน
เขาก็ยังไม่กินเลยเพราะว่ามีแผลอยู่ที่ปากด้วยนะคะ
ขนาดเอาน้ำมาให้กินเขาก็ไม่กินเหมือนกัน
ได้แต่ถือกล้วยแล้วก็นั่งถือแก้วน้ำดมน้ำไปนะคะ

จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์ในสภาพอาการสาหัสนะคะ
สัตวแพทย์ฉีดยาและรอดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาล
นายกัมพลจิระวัฒนธรรมค่ะ
เป็นชาวบ้านที่พบเห็นเล่าให้ฟังบอกว่า
บังเอิญมาเห็นลิงตัวนี้ถูกสุนัขรุมกัด
ก็เลยรีบโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยให้นำตัวไปรักษา
เราไปฟังเสียงพลเมืองดีเขาเล่าเรื่องช่วงเวลาที่ไปพบลิงตัวนี้ให้ฟังค่ะ

ที่มาตรวจงานนะฮะก็เลยเดินมาข้างหลังเห็น เขาเกาะตู้คอนเทนเนอร์อยู่

แรกก็เอ๊ะหัวมันติดอยู่หรือเปล่า
เราก็ลองเอาไม้เขี่ยดูเออเขาก็ยังขยับได้
ก็เตรียมจะรื้อ พื้นตู้คอนเทนเนอร์แล้วฮะเพราะถ้าหัวมันติดอยู่
แต่ทีนี้พอมุดไปดูเอ๊ะ เขาขยับได้แล้วปากเขามีเลือดออกมา
ก็เลยโทรเรียกกู้ภัยให้มาช่วยจับ เพราะเราก็ไม่กล้าเนาะ
นอกจากคุณกัมพลจะโทรเรียกให้กู้ภัยมาช่วยจับแล้ว
เพราะว่าสงสารเป็นการช่วยเหลือต่อชีวิตซึ่งก็มีหนึ่งชีวิตเหมือนกับคนเรา
คุณกัมพลย้ำว่าเงินทองหาใหม่ได้ค่ะ
แต่ชีวิตหาใหม่ไม่ได้นะคะ และหวังว่าเจ้าลิงน้อยตัวนี้จะรอดพ้นจากความตายค่ะครับ